เป็นงานบุญงานกุศลนะครับจะพาไปงานบุญภเวทฟังเทศมหาชาติของชาวเทศบาลดงมะไฟนะครับคุณผู้ชมครับ
เดี๋ยวพาไปที่นี่ที่เมืองสกลนครเขาจัดปีนี้สนุกสนานแล้วที่สำคัญมีการแข่งกันกินข้าวปุ้นด้วยครับ
มันกำลังม่วนค่ะคุณค่ะเพลงขนาดนี้อยู่เฉยได้ไง
มันม่วนจริงน้องนิวนาวถึงกับเกือบอาการไม่อยู่ จริง
เพราะว่าโอ้โหที่นั่นครับบรรยากาศสนุกสนานแล้วก็ทานข้าวปุ้นอย่างที่บอกข้าวปุ้นก็คือ

แต่ไปดูก่อนว่าเขามีอะไรกันบ้างนะครับ
สำหรับงานบุญภเวทฟังเทศมหาชาติที่เทศบาลดงมะไฟอำเภอเมืองจังหวัดสกลนคร
เขาจัดขึ้นครับที่วัดวงศรีดาราม
เพื่อเป็นการส่งเสริมธรรมนุบำรุงพระพุทธศาสนา
และอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมประเพณีอันดีงามของท้องถิ่นเอาไว้
ก็มีคุณชัยมงคลชัยรบนายกอบจสกลนครครับเป็นประธานเปิดงานในครั้งนี้
ในงานนะก็มีการออกร้านทำข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนน้ำยานี่แหละ
แล้วก็มีการประกวดทำข้าวปุ้นจากชาวภูไทยทั้งสิบสามชุมชน
แล้วก็ให้กรรมการและประชาชนไปร่วมงาน
เขาบอกว่ากินฟรีตลอดงานอิ่มกันเลยทีเดียว
และที่เห็นอยู่นี้เป็นไฮไลท์ของงานนะครับ

แต่ละชุมชนส่งตัวแทนเข้าแข่งขัน
กินข้าวปุ้นเร็วหนึ่งกิโลกรัมกติกาไม่ยาก
ก็กินหนึ่งกิโลกรัมนั้นให้หมดเร็วที่สุดนั่นเองครับ

ทานเส้นเข้าไปก่อนแล้วแบบซดน้ำแกงน้ำยาตามทีหลัง
บรรยากาศนี้เมามันยิ่งกว่าเชียร์มวยนะ
เชียร์ก็คงไม่ธรรมดาเหมือนกันนะ
ดูสิเขาโอ้โหเต้นกันอยู่ข้างล่างเวทีนี่

แต่ว่าต้องระวังนิดนึงนะคะทานขนมจีนทางปากระวังออกจมูก
เออแล้วอย่างหนึ่งระวังตาบอดด้วย
ภาพมันจะดูไม่น่ากินแล้วที่บอกว่าตาบอดคือ
มันจะมองไม่เห็นเพราะว่าน้ำยามันกระเด็นเข้าตาไง

เอาไปดูผู้ชนะกันหน่อยผู้ชนะก็คือตัวแทนจากชุมชน
ทางด้านหนองแวงค่ะอ่า
ก็แสดงความยินดีด้วยทานเร็วทานไวสุดยอดจริง
งานบุญประเพณีนี้เขาบอกว่ายังไม่จบนะครับ
วันนี้นะวันที่สิบห้ามีนาคม
จะมีขบวนแห่พระเวชสันดรชาดกสิบสามกันสิบสามขบวนจากสิบสามชุมชน
และการประกวดขบวนแห่พระเวสดรเข้าเมือง
เพื่อสืบสารประเพณีอันดีงามอิ่มบุญกันอีกวันนะครับผม